คุณผู้ชมคะจากอุบัติเหตุสลดเมื่อวานนี้ที่เป็นขบวนคณะกฐินที่เหมารถบัสกันไป
แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุถูกรถไฟชนที่จังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะก็ครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตก็ทยอยกันไป
ทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณออกมาจากพื้นที่เกิดเหตุนะคะ
ครอบครัวของนางสาวรำไพพาไทยสงฆ์และนางสาวสุพศรแดงอุ้ย
สองน้าหลานที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เดินทางมาจากสมุทรปราการเลยนะคะ
มาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณของทั้งสองก็มีคุณแม่กับลูกสาวของนางสาวรำไพ
แล้วก็ญาติสนิทมาร่วมทำพิธีในครั้งนี้ค่ะบรรยากาศก็โศกเศร้านะคะ
ไม่มีใครทำใจกับเหตุการณ์ได้เลย ช่วงที่จุดทูปบอกกล่าวกับดวงวิญญาณเนี่ย
ทุกคนก็พูดออกมาทั้งน้ำตาเลยนะคะ โดยเฉพาะนายพานุเดชค่ะ
ร้องไห้โฮออกมาเสียงดังลั่นเลยเพราะว่าทำใจไม่ได้ค่ะ

ปีเนี่ยคือหลานสาวเป็นคนชอบทำบุญมาก
วันเกิดเหตุก็ไม่ได้มีรางบอกเหตุอะไรนะคะ

ประกอบพิธีที่วัดจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ส่วนนางสาวปียดาเฉียงทองภรรยาของนายปัญจพล
ก็เดินทางมาที่เกิดเหตุที่สถานีรถไฟคลองแขวงกลั่นด้วย

แล้วก็มาหาโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของสามีด้วยนะคะ เธอก็เปิดเผยทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
อยากได้สองสิ่งนี้คืนเนี่ยเป็นเพราะว่าความทรงจำของทั้งสองคนอยู่ในนั้นนะคะอยู่ร่วมกันทั้งรูปคู่รูปสุดท้ายที่ถ่ายร่วมกัน เนี่ยเธอก็พยายาม หาทุกอย่างเลยนะคะ
ทุกความเป็นไม่ได้ไปไล่หาดู
ส่วนที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะ

นายเวทภูครองผาปู่ของผู้บาดเจ็บก็พาหลานสาว
ก็คือเด็กหญิงพีรดาภูคองผราหรือน้องมิ้งน้องอายุห้าขวบเองนะคะ
มาจากกาลสินมาดูอาการผู้เป็นพ่อก็คือนายจักรพงศ์
ตอนนี้ยังต้องรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูอยู่เลยนะคะ
ส่วนคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
น้องมิ้นก็ถามถึงแม่ค่ะว่าแม่ไปไหนแม่อยู่ไหน
ไม่รู้จะบอกหลานยังไงไม่กล้าพูดจริงอะนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องรอดูอาการของลูกชายก่อน
ถ้าออกจากห้องไอซียูได้แล้วก็จะติดต่อโรงพยาบาลที่จังหวัดกาลสิน

ส่วนน้องมิ้งก็อาจจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลที่ฉะเชิงเซากับคุณปู่นี่แหละ
เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็ไม่มีคนดูแล
ส่วนที่บริเวณรางรถไฟสถานีรถไฟคลองแขวงกลั่นจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เอาก๋วยเตี๋ยวไก่ยี่สิบถ้วย
แล้วก็อาหารข้าวหวานเครื่องเส้นไหว้
มาทำพิธีให้กับผู้ที่เสียชีวิต
แล้วก็มีการปรับภูมิทัศน์ที่สถานีรถไฟด้วย

หลายคนก็บอกว่าอันนี้อาจจะต้องไปดูที่ต้นทางด้วย
ว่าจุดเริ่มแรกมันเกิดจากอะไร
ประเด็นเรื่องที่กั้นมีการชี้แจงหรือยัง
สรุปแล้วจะมีหรือไม่มีหรืออย่างไรนะคะ
สำหรับที่สพเมืองฉะเชิงเซา

ผู้บังคับการสถานีตำรวจภูทรฉะเชิงเซา
ก็บอกว่าสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ
สรุปได้หกข้อหลักด้วยกันนะคะ
คนขับรถบัตรไม่คุ้นเคยเส้นทาง

ทำให้คนขับไม่ได้ยินเสียงหวูดเตือนรถไฟ
จุดเกิดเหตุไม่มีเครื่องกันทางรถไฟ
มีป้ายเตือนและสัญญาณไฟชัดเจน
จุดเกิดเหตุลักษณะเป็นทางลาดชัน

เพื่อให้ผ่านพ้นจุดดังกล่าวไปให้ได้
ภายในรถบัสมีการบรรทุกผู้โดยสารเกินปกติ
แล้วก็เลยทำให้เร่งเครื่องขึ้นเนินได้ช้ากว่าปกตินะคะ

ก็เลยไม่สามารถหยุดรถได้ในระยะกระชั้นชิด
อันนี้คือข้อหาเบื้องต้นที่ตำรวจเนี่ยสรุปออกมาได้
แต่เดี๋ยวต้องไปรอตรวจสอบอีกทั้งเรื่องความเร็วของรถไฟ
ว่าตกลงแล้ววิ่งมาด้วยความเร็วเท่าไหร่เกินหรือไม่เกิน

ในส่วนเจ้าของรถบัตรเบื้องต้นถือว่าสามารถเอาผิดทางแพ่งได้
แต่ก็ต้องรอให้กรมการขนส่งเป็นคนฟ้องเอาผิดนะคะ
ซึ่งยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่สิบเก้าศพจากที่เมื่อวาน

เพราะว่าวันนี้นายสุปัญญาลีลารัตน์ที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลเสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ